กันต่อนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับคู่นี้เลยค่ะ
ฝาแฝดกู้ภัยใจพระค่ะพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์ค่ะ
หลังจากที่ปิดทองหลังผ้ามานานหลังเนี่ยคนเริ่มเห็นความดีแล้ว
ใช่ล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
พร้อมเปิดใจค่ะวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ

ถูกต้องคือตอนนี้ลิงขัดเขาเรียกอะไรไม่มีกินเลยคุณผู้ชม
ไม่มีนักท่องเที่ยวเอาอาหารไปให้นะคะ
โดยจะขนผลไม้ไปให้ทั้งทุเรียนเงาะถั่วเอาไปให้กินหมดเลยคุณผู้ชม

ทราบเหมือนกันค่ะพี่บินบอกว่าก่อนไปเนี่ยส่งคนไปสำรวจนะคะ
ว่าจริงลิงเนี่ยไม่ได้กินแค่กล้วย

ชอบกินทุเรียนแบบว่าสุกด้วย

เป็นก๊กมานั่งเคลียร์สงบศึกลิงลบบุรีด้วยค่ะ

กล้วยไม่เท่าไหร่ถ้าไม่มีอะไรกินกล้วยกิน
แต่สำคัญหลักนะตอนนี้เลยครับเลือกได้เขาจะเลือกกินอะไรครับ
ทุเรียนครับ เดี๋ยวจะแกะเป็นภูวางไม่ใช่ทุเรียนแล้วก็ลองมาถั่ว เราต้องเป็นแบบโต๊ะจีนสามจุดเลย ถ้า เรา ลองกอง ด้วยไหมฮะ ใช่
เลี้ยงจุดใดจุดหนึ่งลิงมันก็มาตีกันนี้เลี้ยงพร้อมกัน
แล้วเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปุ๊บสามจุดเปิดพร้อมกันเลย
ผมจะไปเอาทนายไปก่อนนะฮะเอาทนายไปล่วงหน้าก่อน
เอาเรียกแต่ละฝ่ายมาคุยกันนั่งคุยกันเลย

นะครับว่าโอเคเราต้องสามัคคีกันรักไข้กัน
นักท่องเที่ยวที่ไม่มานะวันนี้เพราะลิงตีกัน